มาอีกแล้วนะคะคุณกันจอมพลังอีกเคสหนึ่งแล้ว
ฝ่ายหญิงหนีตายมาขอความช่วยเหลือเพราะถูกแฟนเก่าทำร้าย
แต่อันนี้ต้องบอกพฤติกรรมถ้าเป็นอย่างที่เขากล่าวที่เขาบอกจริงคือโหดเยี่ยมมากนะ
คือฝ่ายหญิงนี่หน้าตาปูดบวมไปหมดเลยค่ะ
ถูกอุ้มไปขังอยู่ในห้องแล้วซ้อมทรมานสองวันพี่เบิร์ต
แล้วทำแบบโอ้โหทารุณคือทารุณกรรมใช้คำนี้ได้อะค่ะนี่เธอหนีรอดออกมาได้นะคะ
สภาพบาดแผลทั้งที่หน้าตามร่างกายต่างค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบเจ็ดปีเองนะคะเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้ว
เธอเนี่ยถูกแฟนเก่ากับเพื่อนแฟนเก่าอุ้มขึ้นรถไปขังแล้วทรมานต่อเนื่องสองวันเต็ม
แล้วก็มีหญิงคนใหม่ของแฟนเก่ามาร่วมทำร้ายด้วย
แต่ที่รอดมาได้เนี่ยเพราะผู้หญิงคนนั้นปล่อยเธอออกมา
เพราะไปจับได้ว่าอดีตแฟนเก่าของเธอ
หรือก็คือแฟนปัจจุบันของผู้หญิงคนนั้นไปคุยกับผู้หญิงอื่น
ไปแจ้งความที่สพบางพลีมีการดูแลความปลอดภัยหลายคนเลยนะคะ
เดินประกบไว้เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเคยขู่เอาไว้บอกว่า
อยากแจ้งตำรวจก็แจ้งเลยตำรวจทำอะไรไม่ได้หรอก
เพราะจ่ายสวยเคลียร์ตำรวจและเคยช่วยงานตำรวจมาแล้ว
อันนี้ตำรวจต้องชี้แจงเลยนะคะเขากล้าเอาไปกล่าวอ้างแบบนี้เลยนะคะ
น้องผู้เสียหายก็เลยภาวะตลอดเลยต้องมีการคอยคอยแบบ ดูแลอะ
ถามว่าพฤติการที่น้องโดนซ้อมทรมานมีอะไรบ้างลองไล่ดูทีละข้อนะคะ
เอาครีมหนีบลิ้นหนีบนิ้ว จับหัวโขกกำแพง ต่อยเตะ
เอาบุหรี่จี้แผลที่หัวเข่าเห็นไหมนั่นรอยบุหรี่จี้
เท้าเหยียบแล้วขยี้ที่หน้าจนหน้าตาปูดบวม ถุยน้ำลายใส่ด้วย
น้องบอกน้องภาวะตลอดเลยค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกพฤษภาคม
แฟนเก่าน้องมากับพักเพื่อนพักพวกรวมสี่คน
บุกมาทำร้ายน้องกับแฟนคนปัจจุบันแล้วก็อุ้มน้องขึ้นรถไปที่ห้องพัก
จับขังซ้อมทารุณกรรมอยู่สองวันเต็ม
แล้วช่วงที่โดนทำร้ายค่ะนอกจากแฟนเก่าเป็นคนลงมือแล้วอะ
ผู้หญิงคนใหม่ของแฟนเก่าก็ร่วมลงมือทำร้ายด้วย
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าไปจับได้ว่าฝ่ายผู้ชายไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นอีก

ก็มีครีมครีมหนีบลิ้นหนีบมือค่ะ
ครั้งแรกก็เป็นเอ่อทำร้ายซี่โครงหัก

นานแล้วค่ะตอน ตอนคบได้เกือบปี ไม่ใช่

กล่าวอ้างว่าสนิทสนมกับตำรวจบอก
จ่ายสวยเคลียร์ได้เคยช่วยงานใช่ไหม
ตำรวจผู้กำกับบอกน่าจะเป็นแค่การกล่าวอ้าง

ตำรวจที่ไหนเขาจะมาทำแบบนี้

สงสัยน่าจะเคยถูกจับซะมากกว่าละมั้ง

ก็ทำกันนะครับว่า

เขามารู้จักกับตำรวจอย่างนู้นอย่างนี้
จะทำให้ไม่สามารถดำเนินคดีได้

ผมก็คิดว่ามันเป็นข้อกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
หรือว่าผู้ถูกกล่าวหาทั่วไปนะครับ

มันเป็นรูปของแก๊งลายศักดิ์ทั้งตัวเลย
ในภาพรวมแล้วถ้าเกิดอย่างนี้แล้วจะอ้างว่ามาเป็นลูกน้องของตำรวจ
มันก็คงไม่ใช่นะครับคงเป็นการกล่าวอ้างลอยมากกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องกลัว
ก็ต้องสอบสวนขยายผลแล้วค่ะ
หลังจากรับแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการพาน้องผู้เสียหายไปชี้สถานที่เกิดเหตุ
บันทึกข้อมูลลงสำนวนการสอบสวนด้วย
ชิงมอบตัวแล้วค่ะรับทราบข้อกล่าวหา
ทรงลายที่ว่าคือลายทั้งตัวแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เห็นว่าตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำ
ฝ่ายสืบสวนก็กำลังขยายผลตามตัวเพื่อนร่วมก่อเหตุอีกสองคนค่ะ